ช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด
สองรายการสำคัญนะครับที่สตูนรวมทั้งสงขลานะครับ
ซึ่งสองรายการนี้ก็ถือเป็นการเตรียมความพร้อมที่ดีของนักกีฬาไทยก่อนเข้าร่วมซีเกม
นายสมพรใช้บางอย่างนายกสมคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทยเป็นประธานแถลงข่าวการแข่งขันวอเล็กบอลชายหาด
ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก เมษายนนี้
นายกสมาคมวอเล็กบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าทั้งสองรายการถือเป็นรายการที่จะทำให้ศักยภาพของนักกีฬาไทยเพิ่มขึ้น
รวมทั้งการคัดเลือกไปโอลิมปิกในปี สองพัน
โดยเฉพาะรายการที่จังหวัดสงขลานะครับ
มีการจัดมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี
และคาดว่าจะได้รับกระแสนิยมอย่างดีในปีนี้

ถ่ายทอดให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ
ปีนี้ก็จะถ่ายทอดสดให้ชมอีกเช่นเคยครับ